ตอนแรกสุดเลยนะ ตอนที่เราจะฮือฮาเรื่องท่าเต้นของน้องจ๊ะ
ทำไมถึงได้กล้าที่จะเต้นแรงด้วยท่านั้น
คือเป็นคนทะลึ่งคือคือเพลงนี้หนูต้องบอกเลยว่าหนูไม่ได้เป็นคนคิด
ไม่ได้เป็นเจ้าของไปร้องลานเบียร์อยู่ลานเบียร์หนึ่ง
เจ๊เจ้าของร้านเบียร์บอกว่าจ๊ะเดี๋ยวจ๊ะจะต้องร้องเพลงคันหู
เพราะว่าเดี๋ยวจะมีคนมาร้องหามาให้ดูและจ๊ะต้องร้องให้ได้
หนูก็ไปดูข้างข้างเวทีคือเขาคางตลอดทั้งเพลงเลย
แล้วแบบว่าเต้นร่อนอยู่ตรงมอนิเตอร์หนูนึกใจเพลง

อยู่ตรงมอนิเตอร์อะไรหนูก็คิดในใจเพลงอะไรวะเนี่ย
ยังจับใจความไม่ได้คือแบบว่าทั้งเพลงคางตลอดเลย
ไปไปโหลดมาแล้วก็มาแกะร้องอะไรอย่างนี้
ร้องไม่ทันเท่าไหร่นะคะก็มีคลิป

คือจริงแล้วเทอร์โบไม่ได้เล่นเพลงนี้ไม่มีใครเล่นเพลงนี้เลย

แล้วหนูก็เลยเทอร์โบมาหาหนูไปร้องเพลง

กับคันหูให้หนูหน่อย

บอกว่าจ๊ะเดี๋ยวพี่จะตัดคลิปนี้คลิปนี้คลิปนี้ไปลงเพื่อจะ
แบบว่าคนไม่เห็นก็ซื้องานเทอร์โบอะไรอย่างเงี้ยหนูบอกเออ
ตัดไปเถอะไม่ได้คิดอะไรเพราะว่า วงอื่นก็เล่นอย่างนี้เราก็
ไม่ได้คิดอะไรพอมาเป็นข่าวอะค่ะ เพื่อนหนูก็โทรมา
เฮ้ยจ๊ะว่าโดนจับแน่ คือแบบว่ารูปหนู ว่าไปอยู่ ใช่ รูป คือแบบว่ารูปหนูว่าไปอยู่ตามหน้าเพจเต็มเลยคือเราไม่ได้เห็นเองใช่ไหม เพื่อนโทรมาบอกเพื่อน โทร
วัฒนธรรมอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนหนูก็โทรมาอยู่ไหนเนี่ยนึกว่า
โดนจับไปแล้ว หนูไม่รู้ตอนนั้นหนูไม่เล่นอินเทอร์เน็ต ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
ประมาณสิบเก้าค่ะ สิบเก้าอาจารย์เด็กคนนี้ เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของเด็ก
ผู้หญิงคนนี้ คือ ในห่วงเวลานั้นเนี่ยเป็นเป็นเวลาที่หนึ่ง ดาว ลาหู
จรน่าจะสัมพันธ์หรือสัมผัสกับดาวเสาซึ่งเป็นคู่มิตรใหญ่
เวลาดวงชะตาเนี่ยพีเขานะโชคใหญ่ในชนะสาพระราหูจรต้อง
พระเสาราสุริยาต้องครูเป็นคู่คงคือเป็นช่วงเวลาของดาว
จรเกื้อกูลในความดังที่จะเกิดจากความเฉา ความดัง ที่เกิดจากความเฉา อื ม มันก็เลยกลายเป็น
เป็นการประกาศให้ทุกคนได้รู้ว่ามีจ๊ะ
ทีนี้มันมีคำถามว่าอ้าวมันก็มีคนมากมายทำอย่างนี้
ใช่ใช่แล้วแล้วท่ามันมากกว่านี้ด้วย
ก็บอกแล้วไงว่าพื้นดวงชะตาของจ๊ะ
มีราหูเนี่ยเล็งดวงชะตาในพื้นดวงเดิม
ร่วมกับดาวมุตยูคือดาวปรมนู เวลามันดัง
มันจะดังมากอยู่ในพื้นชะตาเดิมคนแม้เกิดราศีเดียวกัน
หรือว่าทำในแบบเดียวกันก็อาจจะไม่ดังเท่ากัน
เพราะพื้นไม่เท่ากันไง พื้นจ๊ะเนี่ยเขาต้อง
เฉาเซ็กซี่อะไรแบบนี้ถึงแม้จะไม่ค่อยมี
มันก็ดังได้ แต่พอเกิดเหตุพอเกิดเหตุการณ์พอเกิดเรื่องแล้วหน้าหนูไปโผล่
ในทุกๆของโลกโซเชียลและหนังสือพิมพ์ด้วยต่างหาก
รู้สึกยังไง เครียดมากเลยค่ะ เพราะเพราะว่าขนาดหนูไปกินก๋วยเตี๋ยวนะคะ
คนไม่รู้ว่าหนูเป็นจ๊ะเพราะว่าบนเวทีกับชีวิตจริงคนละอย่างกัน
หนูไปกินก๋วยเตี๋ยว คนนั่งข้างหลังเฮ้ยเห็นข่าวอีเด็กคนนั้นมา
ทุเรศมากเลยเกลียดมากเลย แล้วหนูนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ข้างหน้า
หนูนั่งกินก๋วยเตี๋ยว ใช่หนูก็เลยเครียดหนูก็เลยแบบว่า ชอบเด็กคนนี้
เราก็เลยคิดถึงพ่อแม่ก่อนเลยอย่างแรก ใช่ค่ะคือพ่อหนูก็โดนนะคะ เออ
คือแบบว่าคนข้างบ้านแบบเฮ้ยลูกโดนจับไปแล้ว เอาเหรอ
ครอบครัวว่ายังไงพอมีคนมาบอก พ่อกับแม่ไม่ว่าเลยนะคะ
คือหนูไม่โทรไปเลยไม่โทรหาพ่อแม่เลยตอนนั้นเรียนมหาลัย
เราก็กลัวอะไรอย่างเงี้ยเราก็กะว่าเดี๋ยวเรื่องคงจะเงียบ
แล้วพ่อแม่ก็ลืมอะไรอย่างเงี้ยเราไม่คิดว่าเรื่องมันจะใหญ่อะไรอย่างนี้ค่ะ
เออจนพ่อกับแม่โทรมา กับ ว่า
กลับมาบ้านบ้างนะลูกคิดถึงอะไรเงี้ยเออหนูบอกแม่รู้แล้วใช่ไหมอะไรเงี้ย
แม่บอกเป็นกำลังใจให้ไม่ต้องเครียดหรอกเพราะว่าแม่รู้ว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
คือพ่อกับแม่รู้ว่า หนูเป็นคนทะลึ่งอะไรอย่างนี้

แล้ว คือปี ปีปีปีแรกอะคือหนูก็ปรับพื้นฐานชีวิต เฮ้ยเพื่อนน่า รักอะ

ว่าเสียงมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูเป็นคนที่แบบว่าเพื่อถึงไหนถึงกันอะไรอย่างเงี้ย

เออใช่ใช่ คือถ้ามีเรื่องหนูก็จะเป็นคนนำตลอด ใช่ กลัวจ๊ะตบเอา เลยเออ ตบ

มันทำให้เราแบบไม่เอาละฉันไม่ร้องเพลงก็ได้
คือหนูก็จะร้องปกติห้าร้อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนเป็นจัดคันหูก็ได้พันห้าอะไรอย่างเงี้ย ใช่ ก็ได้เพิ่มมาอีกพันหนึ่ง ต้องเฉาถึงจะดังหรือเปล่าฮะ คือถูกต้องมันต้องเฉาแล้ว
ตอนอาจารย์เห็นหนูในคลิปที่คนอื่นเขาแชร์กันมาอาจารย์ก็จะคิดบอกเลยว่าโอ้โหเด็กคนนี้มัน

ช่วงวิกฤตของเด็กผู้หญิงอายุสิบเก้า
แต่ค่ายใหญ่ติดต่อเข้ามาเกือบทุกค่ายเลยจริงป่ะ
จริงค่ะแล้วก็มีค่ายใหญ่มากเลยนะคะ
จะซื้อลิขสิทธิ์เพลงขันหูแสนหนึ่ง
เพื่อแบบว่าไปทำดาวน์โหลดลิงโทนอะไรอย่าง เงี้ยค่ะ อืม อืมอืม
แต่ก็ทำไมถึงเลือกมา มันไม่ใช่เพลงของเขา

ทำไมถึงเลือกมาอยู่อาสยาม

คือก่อนที่หนูจะมาอยู่นะมันก็
คือเราออกเพลงพวกสตอเบอร์แหละพวกอะไรอย่างเงี้ย

แล้วที่เลือกจะมาอยู่เพราะว่าเราอยาก

รู้สึกว่าเกรงใจเวลาเราไปอะค่ะ

เพลงที่ไม่ต้องแปลงแล้ว
เป็นเพลงที่แต่งมาเพื่อเราจริง ใช่ค่ะ

เข้ามาเพื่อแบบว่าอยากมีสื่อ

เขาอยากได้คุณคุณไม่ไป
แต่คุณเดินมาสมัครที่ อาร์ เอส อาสยามอา สยาม ค่ะ

งานปีคือแบบประจำปีที่เป็น festival อะค่ะ

ซึ่งถามว่าดังเลยไหมไม่ได้ดังเลย
แต่เหมือนปรับฐานแฟนคลับที่แบบอาสยามบางคนรับหนูไม่ได้

นิสัยฉันเปลี่ยนตามสันดานเธอ
สักนิดให้พ่อหมอลักษณ์ฟังหน่อย

เปลี่ยนไปตามสันดาลของเธอ
รู้เอาไว้เหอะถ้าเธอยัง
ทำฉันก็ไม่หายโรคนี้ยังเป็นอีกนาน
ที่สันดานเธอไงฉันเลิกแล้วเมื่อไร
ถึงวันนั้นฉันจะหายดี

กระแสมาล่ะ คือเป็นเพลง

ที่สองให้เลย เพลงที่สองคือ ค่ะ เห็นนาง
เงียบๆฟาดเรียบนะคะ กิ๊กอยู่ในตู้ชู้อยู่ใต้เตียง
แฟนเก่าอยู่นอกระเบียงคุณเลี้ยงกำลังจะมากิ๊กอยู่ในตู้ชู้อยู่ใต้
อยู่นอกระเบียงแปลกไหมเดินเรียงกันมาทำเป็นสื่อๆใสๆทำ

ทำท่าทำทีเป็นอายสร้างภาพไว้

เป็นคุณยายแต่เบื้องหลังร้ายจะตาย เธอแอบกินลายรายแล้วล่ะ

ถามเลยถามเลยกำลังจะปล่อยนะกำลังจะปล่อย

เพราะมันมีอะไรที่แบบติดขัดสะดุดอยู่
เพราะว่าตามดวงเนี่ยหลังวันที่สิบแปดพฤษภาคมเนี่ยดวงของจ๊ะจะขยับขยื่นเคลื่อนเดินหน้า
แล้วยิ่งหลังจากผ่านเจ็ดสิงหาดวงชะตากลับจะโด่งดังยิ่งขึ้นไปอีก
ฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยสุขสามดังนี้จากเจริญยิ่ง ยิ่งยศนา
หลังจากวันที่สิบแปดพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ งั้นวางหรือยังลูกวางไว้ยัง
คือยังไม่มีแผนค่ะน่าจะเลยมิถุนาไปอะไรอย่างเงี้ยที่เพลงจะออก ก็หลังสิบแปดพฤษภา
หลังสิบแปดพฤษภาคมมีคนราศีอะไรบ้างฮะ

ราศีเมษราศีมิถุนตุล
เพราะฉะนั้นหลังสิบแปดพฤษภาคม
พวกคุณเตรียมเต็มที่เลย
กำลังจะได้ดีแต่แล้วก็มาเจอมรสุมเรื่องโรคภัยไข้เจ็บอะลองดู คือจ๊ะเนี่ย
นะตามดวงเนี่ย มันเป็นอยู่อย่างเดียวนะโรคเนี่ย โรคหนึ่งคือโรคเวรโรคกรรม คือ
คือโรคสำออย ถ้าเป็นเรื่องอุบัติเหตุเพศภัยผ่าตัดไม่ต้องกลัว อุบัติเหตุเพศภัยถูกยิงกระบาลไม่
ปรากฏในดวงชะตาไม่มีไม่ต้องกลัว แต่ไอ้โรคซุ่มซ่ามขับรถ ชนเฉียวนู่นนี่นั่น
ไม่ได้น่ากลัวส่วนความป่วยไข้เจ็บหนักเนี่ย
ร้ายที่น่ากลัวเนี่ยมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด

เพราะว่าไปตรวจเจอคือมีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นโรค

ในใจหนูมีความรู้สึกตลอดว่าหนูจะต้องลดความ

สักพักหนึ่งนักดนตรีโทรมาบอกว่ารถรถตู้นักดนตรีชน
และรถตู้ล้างตีมีรูปหนูติดเต็มเลย
พอประมาณวันที่หก รถหนูมาคว่ำเอง
และความรักราคาโปร่งด้วยหรือเปล่า
ยังมีแฟนเป็นธอมอยู่หรือเปล่าอะ
คือจ๊ะเนี่ยถ้าเกิดแต่งงานเร็วมีคู่เร็ว
ก็ต้องเลิกต้องจบต้องจาก
เขาเรียกดวงแตกคนดวงแตกเรื่องความรักหรือครอบครัว
จึงไม่ควรมีคู่หรือคนรัก